คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของประเด็นทางการเมืองกันบ้างนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วนะฮะ

คือเมื่อวานนี้มันมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เพราะว่ามีโปรแกรมคือมีแพลนของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
ที่จะไปช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นของผู้สมัครเขา

คือตอนนี้ทั้งคุณธนทรคุณช่อเองเนี่ย
เขาก็ตระเวนในการช่วยกัน

คือกลุ่มคนสวมใส่เสื้อสีเหลืองไปล้อมรถคันหนึ่งไว้
แล้วบางคนก็เอาเหมือนไม้ทงฟาดเข้าไปกับรถ
เพราะคิดว่ารถคันนี้มีนายธนทรอยู่

เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยคือไม่ยอมลดกระจก
แล้วก็ลักษณะคือติดฟิล์มทึบสีดำไง
ทำให้กลุ่มมวลชนเนี่ยคิดว่ารถคันนี้เนี่ย
ข้างในมีคุณธนทรอยู่หรือเปล่า
ก็กลายเป็นประเด็นเป็นเรื่องเป็นราว
ที่เขาโพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์สักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ จะหมายความว่ายังไงก็ตามแต่คุณอย่าก้าวร้าวในหลวง เอาคุณไม่รู้เหรอคุณก้าวร้าวตรงไหนคุณทำอะไรคุณไม่รู้เรื่องเลยเหรอ คุณอย่าพูดเลยคุณน่ะเป็นคนพูดดี ผมก้าวร้าวตรงไหนครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับอ่าไม่เป็นไร

คุณธนทรลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครท้องถิ่นเนี่ย

แล้วมีหลายช็อตมากนะที่คุณธนทรเนี่ย
โดนกลุ่มพ่อค้าแม่ขายเนี่ยตะโกนไล่นะคะ

จนกระทั่งพ่อค้าแม่ขายบางส่วนเนี่ย
ไปมีปากเสียงกระทบกระทั่งกับตำรวจ
เออคือคือกลุ่มคนที่ก็มีสองฝ่ายนะ

ก็มีกลุ่มที่แบบว่าไม่สนับสนุนก็มีนะฮะ
เวลารู้กำหนดการของนายธนทรจะลงพื้นที่เนี่ย

แต่บางคนก็เตรียมมาตำหนิติเตียนนะครับ

ทั้งเรื่องของการไปตำหนิติเตียนนายธนทรโดยตรง
กับเรื่องของการล้อมรถนะฮะ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมครับ

แล้วก็นายธนทรเนี่ย
สุดท้ายได้ทวิตข้อความภายหลังจากรับทราบเหตุการณ์นี้
และหลายคนก็สงสัยว่าในรถตกลงเป็นนายธนทรหรือเปล่า
เพราะตำรวจก็มากันมวลชนให้ออกจากรถ

ก็มีความรุนแรงกระทบกระทั่งทุบรถอะไรกันแบบนี้
สุดท้ายนายธนทรได้ทวิตข้อความนะครับ
บอกว่าตัวเขาเองไม่ได้รับอันตราย
เพราะเขาไม่ได้อยู่ในรถคันนั้น
และรถคันนั้นก็ไม่ใช่ของผมด้วย ค่ะ

คือห่วงคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่มากกว่า
ส่วนตอนนี้เองผมก็ลงพื้นที่ปกติ
ในการดูนโยบายกับผู้สมัคร
แล้วก็ยังทำงานในการบรณรงค์อยู่ในพื้นที่ภาคใต้อยู่
คือคุณธนทรโพสต์ออกมาแบบนี้แล้ว
เราก็มีคำถามว่าสรุปแล้วรถคันที่ถูกมวลชน
กลุ่มคนใส่เสื้อสีเหลืองไปล้อมไปรถใคร
ถ้าไม่ใช่รถของคุณธนทรไม่ใช่รถทีมงานคุณธนทร
คำถามตัวโตคือแล้วเป็นรถใคร
นั่นแปลว่ากลุ่มมวลชนคนเสื้อเหลือง
ที่ไปดักเนี่ยนะคะไปดักลักษณะคือพยายามให้เขาเปิดประตู
เปิดกระจกลงมาเนี่ยแสดงว่าคุณดักผิดคันใช่ไหมนะคะ
ล่าสุดน่าสนใจค่ะเพราะว่ามีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง
ได้มีการทวิตข้อความพร้อมกับรูปภาพ
ที่ปรากฏคันเดียวกันกับรถในคลิป
คันนี้คันนี้ค่ะบอกว่ารถคันดังกล่าวคือรถของที่บ้าน
ขณะเกิดเหตุกำลังจะไปทำธุระที่โรงแรม
เพราะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าโรงแรม
มวลชนคนเสื้อเหลืองคือดักรถทุกคันที่จะเข้าออกโรงแรม
แต่ปรากฏว่ารถคันนี้ไม่ยอมลดกระจกแล้วก็ติดฟิล์มสีดำด้วย
ทีนี้ทำให้มวลชนเข้าใจผิดคิดว่ารถคันนี้คุณธนทรนั่งอยู่ด้านใน
เพราะฉะนั้นยืนยันแล้วนะคะว่ารถคันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคุณธนทร
เป็นของชาวบ้านที่เขาจะไปทำธุระที่โรงแรม
และยืนยันว่าไม่มีคุณธนทรอยู่ในเพียงในรถ
อยู่ในรถในรถคันนั้นเนี่ยมีเพียงผู้หญิงห้าคนเท่านั้น
การโดนทุบรถเช่นนั้นทำให้คนในรถหวาดกลัว
ยืนยันเลยนะคะว่าเขาฟ้องร้องแน่
เขาฟ้องแน่เพราะเห็นบอกว่าคุณแม่ของเขาเป็นทนายความด้วย
และที่สำคัญเขามีคุณซายเจริญปุระเป็นไอดอล
ไม่รับคำขอโทษเป็นเงิน
และไม่รับคำขอโทษเป็นค่าเสียหาย
ฟ้องร้องอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
ส่วนเรื่องที่เป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายเนี่ยฮะ
กระทบต่อการหาเสียงของผู้สมัครนายกอบจอย่างหมอไก่

ซึ่งเป็นผู้สมัครในพื้นที่หรือไม่
หมอไก่เองบอกก็ไม่กระทบนะ
แล้วก็กระทบต่อกำหนดการหรือว่าแผนงานของทางคณะก้าวหน้า
คุณธนทรหรือคุณช่อพันนิกาหรือไม่

แต่ก็มีคำถามกลับไปว่าสิ่งที่ทำเนี่ยทำเพื่ออะไรอะไรแบบนี้นะฮะ

ว่าจะมีความรุนแรงหรือว่ามีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นอีก
บอกว่าการที่คณะก้าวหน้าเข้าไปทำกิจกรรมคล้ายกับพักการเมืองเลย
เหมือนไปช่วยหาเสียงอะไรเลยทำได้หรือไม่
ต้องตีความกันยังไงถึงการทำแบบนี้
นะครับกรกตก็รับเรื่องไว้แล้วก็ต้องมาถกกันมาตีความกันต่อนะฮะ